หลายคนโดยเฉพาะสังคมภาพรวมเนี่ย

เด็กอายุสามขวบกว่าจะเข้าไปในป่าเองได้ยังไง
ก็เป็นการตั้งข้อสงสัยกันนะคะ
ว่าจะหลงเข้าไปในป่าแล้วก็ใช้ชีวิตอยู่นานขนาดนั้น
ด้วยวิธีไหนทีมข่าวไทยรัฐทีวีจึงลงพื้นที่ไปตามเส้นทางที่น้องดีเจหลงป่านะคะ
จะเป็นอย่างไรติดตามกับคุณศักดิ์สิทธิ์บุญรัฐค่ะ

ทีมข่าวไทยรัฐทีวีพร้อมด้วยพัทรวุฒิอักคณิตถากร
อาสาสมัครมูลนิธิกุศลธรรมภูเก็ต
ผู้พบน้องดีเจเป็นคนแรก
พาทีมข่าวเดินย้อนรอยเส้นทางกลางป่าลึก
เขตตำบลวิชิต อำเภอเมืองภูเก็ต
ภายในสวนของโกโรธเจ้าของสวนผลไม้
ที่พบตัวน้องดีเจนอนอยู่ในลำธารกลางป่า
ซึ่งจุดที่พบห่างจากบ้านพักของน้องดีเจเพียง สาม กิโลเมตร
ระหว่างทางเดินเข้าไปในป่าอากาศร้อนอบอ้าว
เต็มไปด้วยต้นไม้หนาทึบน้อยใหญ่
และความชันของภูเขาลาดเอียงไม่ต่ำกว่า สี่สิบห้า องศา
ทำให้การเดินเป็นไปอย่างทุลักทุเล

ซากต้นไม้ที่มีหนามแหลมคม
อีกทั้งกลางป่าแบบนี้หากไม่มีผู้ชำนาญคอยเดินนำทาง
อาจหลงเข้าไปในป่าลึกและพบเจอกับสัตว์มีพิษมากมาย
เจ้าหน้าที่หลายคนจึงตั้งข้อสงสัยว่าน้องดีเจอายุเพียงสามขวบ
สูงเพียง หนึ่งร้อย เซนติเมตร เดินหลงไปในป่าเพียงลำพังตั้ง หก วันได้อย่างไร
แม้แต่ทีมข่าวเองเดินตามเจ้าหน้าที่อย่างลำบาก ยิ่งช่วงกลางค่ำกลางคืน
นึกสภาพไม่ออกว่าน้องดีเจจะใช้ชีวิตอยู่เช่นไร
ลำธารสายเล็กๆมีต้นไม้เป็นหลังคา
บางฝน คือจุดที่พบน้องดีเจนอนอยู่ในสภาพตาลอย
นอนแช่น้ำในลำธารจนเท้าเปื่อยและตามตัวมีแผลถลอก

เหม่อลอยแล้วก็มีอาการอ่อนเพลีย

เราก็อุ้มขึ้นมาโดยที่ว่าน้องเขาจะอยู่ข้างใต้ต้นเตาหลางครับ

สภาพร่างกาย
ตรงที่ขาแล้วก็ตรงที่เท้าสองเท้าสองข้างนะครับ
จะเหมือนกับว่าน้องเขาแช่น้ำไว้นาน
เป็นอาจจะเลย
จุดที่พบตัวน้องดีเจอยู่ห่างจากสวนโกโรธประมาณ สองร้อย เมตร
จุดนี้เองสามารถเดินทะลุออกไปถนนลาดยาง

กลับไปยังบ้านน้องดีเจได้อีกด้วย
ระยะเวลา หก วันกับการหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย

แต่กุญแจไขข้อสงสัยทั้งหมด
อยู่ที่น้องดีเจซึ่งต้องรอสอบปากคำ

แต่ตำรวจยอมรับว่าเป็นเรื่องยากที่เด็กชายวัยสามขวบคนนี้
จะเดินเข้าไปในป่าลึกด้วยตัวเอง
ศักดิ์สิทธิ์บุญรัตน์ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน